สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่สด

กล้องมั่วแล้ว เออ ไม่ ทำไมคุณไม่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสักครั้ง

เราอย่าเสียเวลาว่าเอ็กไม่เอ็กหรือไม่ล่ะคุณเข้าข่าวไหม

เสียงเนี่ยมันไม่ได้ให้แจงจี้ทำไปแทน
นะครับเอามาข่าวแรกก่อนเลยนะฮะ
ล็อกหนุ่มยะลาโยงโจรใต้นะฮะสกัดคาร์บอมนี่ นะครับ คือก่อนหน้านี้ประมาณสักวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ไหน
มีข่าวไปอึกกระทึกครึกโครมเลยคุณมดดำคุณม้าว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะมี เหตุนะครับที่น่าจะนะ
เพราะน่าจะมีคนเนี่ยมาก่อวินาศกรรมโดยการคาร์บอมสามจุดด้วยกัน นะครับทีนี้ประชาชนก็แตกตื่นกันว่าอ้าว
แล้วยังไงเนี่ยฉันไปเลยไม่ได้ไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้าไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยทางตำรวจเองก็เลยได้มีการขยายผลนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะตำรวจทหารนะครับได้ไปตรวจห้องพักในซอยอักษรลักษณ์นะครับตำบลปากน้ำอำเภอเมือง สมุทรปราการเนี่ยนะครับอืม
ซึ่งเจ้าของห้องเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นผู้ชายอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับ
ภายในห้องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับตำรวจได้พบ กล่องพัสดุไปรษณีย์จำนวนมาก
พร้อมกับอุปกรณ์โทรศัพท์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องสมุดธนาคารอีกสามเล่ม
ก่อนคุมตัวไปสอบสวนนะครับ ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในทุกพื้นที่ให้เฝ้าระวังการก่อเหตุวินาศกรรม และก็รอบวางระเบิด
ในสถานที่สำคัญนะครับ สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะครับพบว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยเคยมีประวัติเกี่ยวพันกับกลุ่มวัยรุ่นภาคใต้ ที่เคยเคลื่อนไหวนะครับหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงในช่วงจังหวะหนึ่งที่เขามีการ ทะเลาะกันนะฮะ แล้วก็มีอาชีพนะครับเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือ เคย ส่งโทรศัพท์เนี่ยนะฮะไปยังภาคใต้เนี่ยหลาอืม อืม นี่ ยต่อหลายครั้งนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าการนำไปก่อเหตุวินาศกรรมเนี่ยเป็นเขาจริงหรือเปล่า
ด้านนายตายูดินอุสมานนะฮะอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์นะฮะแล้วก็สังคมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเนี่ยก็ได้มีการกล่าวถึง
นะครับกรณีที่ตำรวจเนี่ยแจ้งเตือนว่ามีกลุ่มคนร้ายนะครับก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะฮะ
ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ สาม จุดด้วยกัน โดยมีเป้าหมายนะครับบริเวณห้างสรรพสินค้า ลานจอดรถ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับ
ซึ่งเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในสามชายแดนภาคใต้
เรียกได้ว่าตอนนั้นเป็นข่าวอึกทึกคึกโครมมาสองวันเต็มๆแล้ว ว่า ในวันที่ สิบห้า ใช่ไหมเออยี่สิบห้า ใช่ไหมฮะ ถึง ในช่วงปลายเดือนนั่นแหละ ช่วงปลาย ถูกต้อง ถูกต้อง ฮะ ถึง ถึง
เดือนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณผู้ดำในกรุงเทพมหานครถ้าคุณสังเกตดีๆนะฮะจะมีด่านเนี่ยตั้งเยอะเหมือนกัน
มันก็คงจะไม่จับง่ายขนาดนั้นหรือเปล่าอย่างช่วง

แต่คุณอย่าลืมนะตำรวจไทยเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งอย่างเพิ่งจบการประชุมผู้นำไปเนาะ
วันนี้คนระดับโลกไม่ว่าจะเป็นแจ็คมังแจ็คหมาอะไรมากันเนี่ยเขาก็เลยมีด่านเยอะอยู่แล้ว
มันมีการปิดเส้นทางมา สองสาม วันแล้วที่ปิดเส้นทางกันเยอะเหมือนกัน
ประกอบกับว่าช่วงนี้เราอาจจะเจอกับข่าวว่ามีระเบิดคาร์บอมตรงนู้นตรงนี้
อาจจะย้อนลอยในช่วงวันสำคัญในช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมาหรือเปล่า
ที่เขากังวลกันอยู่นะฮะ
แล้วก็นี่มีการบอกนะครับว่าสำหรับทางท่ากาศยานไทยนะครับ

แน่นอนอันนี้ก็ต้องเป็นหูเป็นตากันนะเนาะตอนนี้
เขาก็ห้ามเตือนว่าช่วงปลายเดือนอย่าไปที่ที่แบบว่าเป็นจุดชุมชนมาก
เป็นจุดที่มีคนรวมกันอยู่หมู่มากหรือเป็นจุดจุดเสี่ยง

ตกลงธุรกิจง่อยเลย คนไม่ไปช้อปปิ้งแล้วไม่คือตอนนี้
คือตอนนี้เขาบอกมีสามจุดเสี่ยงแต่ผมเชื่อว่าที่เขายังไม่เปิดเผยว่า
เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยหนึ่งการท่องเที่ยวเองก็ลำบาก

นายกออกมาพูดเลยโอ้อย่าไปทำให้เป็นเรื่องมันตื่นตนก

ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือมันจะไปเหมือนกับผลเสียกับจุดนั้น
นั้นน่ะถ้าเกิดเขาบอก ใช่อะสิไม่ต้องค้าขายอะไร
โดยที่เขาบอกว่าโอเคละในกรุงเทพให้ระวังก็แค่ระวังแล้วกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะระวังมากกว่าเขาบอก สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคมนี้
ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่ง

ว่าน้ำจะท่วมไหมปีนี้

ถูก ว่าน้ำจะท่วมไหมปีนี้เขาบอกขนาดนี้นะฮะ นั่นแหละ นี่นะ
น้ำไหลผ่านประตูระบายน้ำที่บางไซเนี่ย
อยู่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะ

เขารับได้ถึงประมาณ สามพัน กว่าพี่หนุ่มเอ้ย
การศักยภาพในการเร่งผันออกระบบชลประทานทางฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตก

สร้างความมั่นใจแล้วก็ตัวเองค่อนข้างจะมั่นใจว่า
น้ำจะไม่ท่วมแน่นอนฮะจากการที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย

แต่ก็จะไม่หนักเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

ไม่ให้น้ำล้นตลิ่งรุนแรงมากกว่าปัจจุบันนี้

ขณะนี้ได้มีการเร่งระบายน้ำ
จากท้ายเขื่อนเจ้าพญาแล้วก็เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์เนี่ย

เพื่อให้สามารถรับฝนใหม่ได้ทัน
โดยวันนี้ระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพญาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาทเมตร
ต่อวินาทีนะฮะแล้วก็จะไม่ระบายเกิน สามพัน นะลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย
ตามที่ตกลงกับจังหวัดต่างกันแน่นอนคือ
ถ้าสมมุติระบายเกินกว่านั้นน้ำมันจะท่วม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาพยายามจะระบายให้ต่ำกว่า สามพัน นะครับ
สำหรับทุ่งเจ้าพญานั้นบริหารจัดการโดยการเก็บน้ำเข้าแก้มลิงต่าง
เหนือเขื่อนเจ้าพระยาทั้งหมดเล็กและก็ใหญ่จนเขื่อนเนี่ยเต็มศักยภาพแล้ว
สามารถลดปริมาณน้ำเหนือได้มากพอสม
ควรที่เขาบอกว่าตอนนี้เรา ใครติดตามข่าวภาคเหนือ ลดได้
เราจะเห็นว่าข่าวภาคเหนือเนี่ยน้ำท่วมกันมาพอสมควรแล้ว
หลังจากที่เขาบริหารจัดการน้ำแหละเอาไปไว้ตามแก้มลิงต่างเนี่ย
ค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันไม่มามาไม่ถึงกรุงเทพ แล้วก็ลดปริมาณน้ำเหนือได้พอสมควร แน่นอน
ขณะที่ทุ่งป่าโมกนะฮะผักไห่แล้วก็บางบานเนี่ยระบายน้ำเข้าทุ่งป่าโมก
บางส่วนตามความต้องการของประชาชนที่แจ้งผ่านมายังจังหวัดต่างทั้งนี้
การผันน้ำเนี่ยเข้าทุ่งเพื่อลดปริมาณน้ำยังไม่มีความจำเป็นใด
นอกจากเป็นความต้องการของเกษตรกรที่ต้องการเก็บน้ำไว้ในฤดูเพาะปลูกหน้า
ในกรณีที่ประชาชนเขาบอกว่าเฮ้ยไปเปิดประตูระบายน้ำทุ่งเจ้าเจ็ด
จังหวัดอายุทยาเนี่ยหวังลดระดับน้ำนอกคันเนี่ยกั้นน้ำนั้น
รองอธิบดีกรมชลประทานบอกยังไม่สามารถทำได้นะครับ อืม
เพราะทุ่งเจ้าเจ็ดเนี่ยยังมีพื้นที่ที่ยังไม่เกี่ยวข้าวอีกกว่าแสนไร่
ถ้าสมมุติไปเปิดประตูระบายน้ำปุ๊บพังหมดเลยพื้นที่นากว่าแสนไร่
หากระบายน้ำเข้าไปเนี่ยเสียหายแน่นอนส่วนเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์สถานการณ์น้ำ
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าดีขึ้นมากพอสมควรปริมาณน้ำเนี่ยไหลเข้าเขื่อนลดลง
จาก เจ็ดสิบ ล้านลูกบาทเมตร เหลือ ห้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาทเมตร
ระบายออกวันละหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรจึงมือพื้นที่ที่จะรับน้ำเหนือ
ถ้าฝนตกได้ใช่ไหมมันมีพื้นที่ที่จะรับน้ำเหนือพอสมควร
ได้ได้ไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาอะไรใดทั้งสิ้นแองจี้หัวเราะอะไรเหรอ
อะไร ทำไม ทำไม
หัวเราะมดดำ ไม่รู้ หัวเราะทำไม
อะต่อ หน้าหนึ่งอะช่วยดูหน้าหนึ่งหน่อยสิ
อะไรล่ะก๊อฟก๊อฟก๊อฟออกมาโต้แม่
อ่าโอเคข่าวที่หลายคนรอคอยที่อยากฟังจากคุณม้าพูด
นี่นะฮะ นะคะก็เรียกเป็นประเด็นที่หลาย ๆ คนก็
แน่นอนเฝ้าฟังกันอยู่เลยทีเดียวว่าอะไรยังไง
มันก็เป็นเรื่องที่แหมชอบกันนักหนานะ
กุ๊กกิ๊กดาราเนี่ยว่ากันไปอย่างนี้ล่าสุด
ก็เลยไปถามก๊อฟเลยทีเดียวไหม
ไหนก็แบบว่าเป็นประเด็นใหญ่ขนาด
ถูกเรื่องนี้เนี่ยข่าวว่า

เออถามอย่างนี้เลยไปด่าแม่เขาเหรอ
ออกมาวิเคราะห์กันแบบสุดฤทธสุดเด็ดเลย
ถามกันไปตรงเลยเอาถามเรื่องนี้ก่อน
ถามเรื่องธุรกิจของขวัญแล้วก็ก๊อฟก่อนทำร่วมกันไหม
ก็บอกว่าแยกกันไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกันเลย
เพียงแต่ว่าผมเนี่ยไปช่วยในเรื่องของดีทรงดีไซน์อะไรอย่างนี้

ลิปสติกเออช่วยดีทรงดีไซน์อะไรเท่านั้นแหละ
ประมาณอะไรอย่างนั้นก็คือทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองถนัด
ก็แต่เรื่องเงินเนี่ยพูดเต็มปากได้เลยว่าไม่ได้ยุ่ง

ประมาณนั้น
นั่นแน่ พองพองพองนะ
ส่วนตั้งแต่ที่มีเรื่องกันมา
ก๊อฟได้พูดคุยกับแม่ของขวัญไหม
ถามเลยก๊อฟก็บอกว่าหลังจากที่มีประเด็นเนี่ย

แต่มีหลายครั้งที่ตนพยายามจะคุยกับแม่

หลังจากที่ตนเนี่ยกลับมาคบกับขวัญ
มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
เราชวนกันทำแต่สิ่งที่ดีไม่ได้ชวนทำในสิ่งที่ผิด
ส่วนปัญหาในครอบครัวของขวัญเรื่องนี้

และไอ้ไลน์ที่มันหลุดออกมาว่า
ขอเลขบัญชีจากขวัญจากเพื่อน

มันก็ใช่ก็บอกว่าเป็นจริง
ตนพร้อมที่จะช่วยเหลือขวัญถ้าทำได้

ให้ไปถามคนปล่อยข่าวเอง
อาจจะเพราะว่าขวัญเนี่ยอารมณ์เสีย
แล้วก็โชคดีที่มีคนช่วยดึงสติขวัญให้ได้

ก็วันนั้นที่ไปทำงานไง

งานการกุศลไงของสภากาชาติ

ที่จะเป็นตัวประสานให้ระหว่างแม่กับลูก

ยุ่งนักเดี๋ยวท้องมันจริงๆซะเลย เออเดี๋ยวท้องมันจริงๆซะจริงๆแล้ว ไม่ได้ท้องไม่ ยุ่งกันนักพูดกันนัก
ได้ท้องโอเคไหม ก็คงจะแบบเนอะ
ถามอีกเรื่องครอบครัวของก๊อฟว่าไงอะ

ของตนเนี่ยนะก็เรียกได้ว่ารักขวัญหมดเลย

ครูโยคะที่สอนฉันอยู่ทุกวันนี้
เขาเคยสอนตระกูลนี้มาหมดเลยนะ

นู่นนี่นั่นอะไรต่างนานาใช่ป่ะ

เขาลบรูปที่แบบ

ถูกไหมล่ะ คนตีประเด็นเหมือนว่า

ตอนนี้ต้องไม่ถูกกับพี่ละอะไรอย่างนี้

ปีนรั้วไปด่าแม่ เออไม่มีไม่

คือเด็กผู้ชายมันก็พยายามที่จะแบบว่าไม่ได้ปฏิเสธนะ

ก่อนที่คุณก๊อฟจะออกมาบอกว่าเขาไม่ได้ข้ามรั้วไปด่าคุณแม่

นะฮะ เมื่อสิบปีก่อนที่แล้วแล้ว
คือถ้าหลายคนจำ ได้นะฮะตอนนั้นเนี่ยทางคุณก๊อฟคุณฝันคุณขวัญเนี่ยเคยคบ นานแล้ว

เสร็จแล้วปรากฏว่ามีหนุ่มคนนึงเนี่ยนะฮะก็เป็นหนุ่มไฮโซท่านนึงนี่แหละนะก็เหมือน
กับมาเหมือนกับมากึ๊กกักกับคุณขวัญแล้วก็เหมือนกับไปทานข้าวกัน
แล้วทีนี้หลังจากนั้นไอ้ที่มีข่าวออกมานะ
คุณก๊อฟเนี่ยเหมือนกับไปตามหาคุณขวัญนะครับ
แล้วไม่เจอที่บ้านปิดก็เลยปีนข้ามรั้วข้ามไป
แล้วก็เหมือนกับฝนก็ตกก็เลยเดินเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ไปเจอคุณแม่อยู่ข้างบนก็เลยไปยืนว่าคุณแม่
ก็เลยทำให้คุณแม่รู้สึกว่าเอ้าทำไมถึงมาว่าฉัน
ก็เลยน่าจะเหมือนกับติดใจมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้

เอานะก็ตามข่าวเข้ามาอย่างนั้นผมไปเสิร์ชข้อมูลหาดู
อ๋อเหรอ นี่นะฉันเพียงแค่แบบว่า
เห็นในไลน์ของอีนางช่างผมเท่านั้นเองนะ

เปลือกจริงหล่อนนั่นแหละตัวดี
แล้วก็ชอบโยนเรื่องมาให้ฉัน
ชงให้ฉันพูดนู่นพูดนี่ต่างนานา
คุณคิดดูเอาแล้วกันใครชั่ว

พวกแกเนี่ยขอให้เสียงไม่มีต่อไป

นี่ก็ขอให้แบบว่าหัวใจหยุดเต้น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

เวลามีแฟนมันจะเป็นคนติดแฟนมาก
ครั้งที่แล้วตอนที่มันเป็นแฟนกับดิวจำได้ไหม
ก็เป็นอย่างนี้ก็ติดแฟนจนทะเลาะกับไอ้ไม้อะ
เป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นครั้งนี้เหมือนว่าติดแฟนปุ๊บ
แต่เหมือนกลับมาครั้งนี้มันรู้สึกว่ามันโตขึ้น
เมื่อก่อนสิบปีที่แล้วมันก็เคยเป็นแฟนกันมาแล้วก็
เหมือนแม่ไม่ชอบพี่สาวไม่ชอบอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็รู้ดีหมดทุกอย่างเลยเนาะ ก็รู้สิก็เห็นมันมาตั้งแต่เด็กๆอะ
แต่มีคนเนี่ยนะฮะเขาส่ง เรื่องของคุณเนี่ยนะ
โอ้โหโดนแชร์ไปประมาณเป็นล้านคนแล้วอะคุณมดดำ
เขาอยากจะอัญเชิญคุณเนี่ยไปเจอคุณลูกแก้วหน่อย ฉันไม่เจอ

ตรงเสียงนั้น เป็นเสียงใครกันแน่ ฉันฉัน
ก็เสียงในลูกแก้วสัมภาษณ์ ไม่ใช่เสียงขวัญนะ
ไม่ใช่ก็ออกมายอมรับไอ้ขวัญก็โทรมาขอโทษแล้วอะ

แต่มันอดีตเก่าแก่ ตอนนี้ทำ
ยอดไปหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นวิวค่ะ
นี่ไงเท่าไหร่นะหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นวิว คุณแม่ม้าเมื่อวานนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนวิว หนึ่งล้านหกแสน
ตอนนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นวิวอีกห้าหมื่นวิวจะล้านแปดแล้ว

เออมีโบนัสไหม ดูตัวเลขหน่อยค่ะ
นี่ม้าออนภาพูดถึงแม่ขวัญลั่นหากไม่พอใจมาเจอกันได้

โอ้ยแก่กันขนาดนี้แล้ว

โอ้ปฏิบัติธรรมว่ะ

เธอฟังสิ่งทั้งหมดทั้งปวงที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันยุ่งแล้วนะแม่

ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันยุติลงไปได้หรอก

อยากให้แม่เขาหยุดที่ตัวเขาเอง

แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็เป็นไป

แต่เมื่อวานบอกให้พี่ม้าสิ่งพี่ม้าพูดแล้ว

เออจริงอันนี้สำคัญมากที่พี่พูดเลย
ใช่เขาไม่ได้เขาไม่ได้อยากที่จะมาเกิด

ดังนั้นเกิดมาก็ต้องเป็นหน้าที่ที่เลี้ยงดูไป

มากเมื่อเขารักเขามากเดี๋ยวเขาก็กระตันอยู่กันแล้ว

เดี๋ยวกลับมาจากออสเตรเลียคุณต้องไป นี่ไอ้
นี่ยังมีเรื่องขอแต่งงแต่งงานนี้ก็ไม่มีนะ
ขอบอกเลยนะเรื่องแต่งงแต่งงานเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่อยากจะพูดอะไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้วก็เรื่องที่ก๊อฟไปล้างสมองขวัญเนี่ยนะ

ตนก็อยู่ข้างน้องนะให้กำลังใจน้องนะ
แล้วก็ชวนกันไปออกกำลังกายนู่นนี่นั่น
เป็นสิ่งดีทั้งนั้นเลยก็อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไร
คนในโซเชียลก็แบบว่าเวลาอ่านอะไรฟังอะไรก็ต้องไตรตรองให้ดี
อย่าไปแบบว่ามั่วว่าเป็นเรื่องจริงหมดทุกเรื่องราว
มาจากปากของอีสองตัวนี้ต้องระวังให้ดี

ไปเข้ามือมุฮัมมัดนะฮะฮา มิดโอ้โหชื่อเขานะ อ่านยากเหมือนกันนะฮะ เป็นเ ป็นประตูของอิรักนะครับพอนาทีที่ ยี่สิบหก นะฮะอิรักได้ประตูหนีเป็น สองศูนย์ นะฮะจากจังหวะที่อาวัดยาซีนนะฮะยิงในเขตโทษเนี่ยนะครับแต่ว่าติดเซฟกวินก่อนที่มูฮัมหมัดอับดุลราฮีมคนเดิมเนี่ยจะซ้ำเข้าไปเป็นประตูที่สองนะครับหลังจากนั้นสองทีมก็ไม่สามาอืม อืม เขาเขาก็คงอ่านชื่อเรายากเหมือนกันแหละรถทำอะไรกันได้นะฮะครึ่งแรกอิรักนำไป สองศูนย์ นะครับพอครึ่งหลังเนี่ยทีมชาติไทยเองก็
ปิดเกมบุกมากขึ้นนะฮะแต่ต้องมาเหลือผู้เล่นแค่ สิบ คนเท่านั้นนะครับในนาทีที่ หกสิบแปดนะฮะจากจังหวะที่ฟรีคลิกเมื่อกรวิทย์นะฮะมีการปะทะกับผู้เล่นของอิรัก
ผู้ตัดสินก็เลยให้ใบแดงแบบไม่รังเลนะครับ
ด้านผู้เล่นอีรักก็เลยได้เพียงแค่ใบเหลืองไปนะครับ
ส่วนนาทีที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ไทยต้องเหลือผู้เล่นเพียง เก้า คน
จะไปสู้กับสิบเอ็ดคนได้ยังไงเนี่ยนะฮะ

ทำให้เล่นได้เพียงแปดคน

มาเสียประตู ที่สามนะ ฮะนาทีที่แปดสิบหกนะครับ น้อยลงนะ
จากประตูของมูฮันนัทนะฮะอับดุราฮิมอีกนะครับ
หลังจากนั้นช่วงท้ายเกมอีรักษ์ก็ยังบุกต่อเนื่องนะครับ
เพิ่มประตูที่ สี่ ไปนะฮะจากคนเดิมนะฮะมูฮันนัทอับดุราฮิมนะครับ
จบเกมนะครับทีมชาติไทยก็เลยแพ้อิรักไป สี่ ประตูต่อศูนย์ อ๋อ อ้าวแต่
กำลังใจให้นะครับสู้กันต่อไป สรุปเราไม่มีโอกาส
งจี้เธอเป็นกระเทยที่ดูฟุตบอลเราไม่มีสิทธิ์ไปฟุตบอลโลกแล้วเนาะ

ก็ต้องก็ค่อนข้างลิบหลีอะค่ะ
หมดแล้วล่ะถ้าวันนี้เราแพ้แล้วก็ไม่ได้แล้วเนาะ
ต้องฝึกซ้อมให้ดีเมื่อเผื่ออีกสี่ปีข้างหน้า
ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเนี่ยคนไทยเองก็เขยิบใกล้เข้ามาแล้วจาก
ที่ไม่เคยมีโอกาสเข้ารอบมาเลยถูกไหมฮะ

ต้องให้โอกาสเขาอีกอาจจะอีกสองปีสามปีสี่ปีก็ต้องให้โอกาสเขา

เห็นไหมล่ะเธอไม่ฝึกจิตเธอไปพูดอะไรออกไป
อย่างเช่นเสื้อผ้าของฝรั่งเศสปีนี้สวยมาก

นี่ไง แต่
แต่พูดถึงเสื้อผ้าเมื่อวานนี้รู้สึกน่าภูมิใจนะ

ทั้งหมดเลยทั้งประเทศเลย นะฮะ

นี่แต่มีการแชร์ข้อมูลที่เขาบอกว่า
วิธีการรักษาหลอดเลือดสมองแบบตันตีบเฉียบพันธุ์
จะต้องไปนวดกดจุดแล้วก็ต้องเจาะเลือดตรงนู้นตรงนี้

แล้วเมื่อวานผมได้ดูคุณจอมขวัญนะ

จับอย่างนี้เออเข้ามาสาธิตให้ดูว่าถ้าจับอย่างนี้อย่างนี้นะ

เอาละกลับมากับข่าวใส่ไข่อีกอันหนึ่ง

เขาบอกว่าเป็นการรักษาหลอดเลือดสมองเฉียบพันธุ์

ก็เข้าไปดูกัน นะฮะ

คลิปการนวดกดจุดที่บริเวณคอ

เมื่อวานผมดูคุณจอมขวัญเขาให้เอามือจับอย่างนี้ตรงนี้
จะมีเต้นตุ๊บตุ๊บตรงนี้ตรงนี้
ถ้าเกิดคุณกดลงไปตรงนี้ตายเลยนะสองข้างเนี่ย
เอาละแต่คลิปอันนี้เขาบอกว่าเป็นการ refresh สมอง
คือทำให้สมองเนี่ยโปร่งขึ้นเรียกว่ารับรู้อะไรได้มากขึ้น
วันนี้คุณหมอเขาได้ออกมาให้ความคิดเห็นว่า
เฮ้ยมันอันตรายแล้วก็อาจจะทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงก้านสมองได้เพียงพอ

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะทำให้สมองส่วนรับจอภาพ
เกิดการมืดลง แล้วก็มองไม่เห็นไปเลย นะครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่าเนี่ย
อายุระแพทย์ประสาทวิทยานะฮะ
เขาให้ข้อเท็จจริงว่าข้อมูลที่แชร์กันทั้งหนึ่งทางไลน์
แชร์เนี่ยหนึ่งทางไลน์แล้วก็สองเนี่ยในเฟซบุ๊ก
ว่าการดึงหูแล้วเอาเข็มทิ้มนิ้วแล้วบีบให้เลือดออกมา
แล้วนอนดูว่าอาการจะช่วยให้คนไข้หายจากโรค

ดึงหูก่อน เอาเข็มเนี่ยจิ้มนิ้ว เพื่อให้เลือดเนี่ยมันออกมา แล้วเข็ม
แล้วก็นอนดูอาการจะช่วยให้คนไข้เนี่ยหายจากโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน

แต่ฝังเข็มโอเคถ้าเป็นหมอเก่งเขาทำได้

อย่างเงี้ยนางก็เข้าไปช่วยนางก็แบบบีบบีบเค้นพระราชา

อันนี้แหละคือการรักษาแบบโบร่ำโบราณ
นี่คือการรักษาที่แบบว่าเป็นการสืบทอดกันมาแต่คุณหมอเนี่ยแพทย์แผนปัจจุบันบอก
เฮ้ยระวังนะมันผิดมันไม่มีหรอกที่จะเอาเข็มมาทิ้มนิ้ว
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการที่จะหายจากโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันนั้นน่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างผิดหมดไม่มีข้อมูลเลย
ไม่ว่าโรคใดก็ตามนะฮะการเจาะเลือดออกที่ปลายนิ้ว

ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วโรคหลอดเลือดสมองแตกเฉียบพลัน
มันเกิดจากภาวะความดันโลหิตสูงอย่างเรื้อรัง
เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยมาก
เหมือนกับว่าหนึ่งอาจจะเครียดกินอาหารมัน

อาการผิดปกติเนี่ยของคุณปุ๊บเนี่ยคุณจะต้องไปหาหมอ
คุณเริ่มมีอาการปวดหัวคุณเริ่มมีอาการแบบว่า
อาการอาการของมันถ้าเกิดว่าคุณคุณสังเกตตัวเองนะครับ
ถ้าเกิดมือชาปากเบี้ยวนะครับ

หรือว่ามองอะไรเป็นภาพซ้อนเห็นเป็นซ้อนสองอันเนี่ย
ต้องรีบติดต่อคุณหมอด่วนเดินเซเป๋อะไรอย่างนี้

ตอนแรกกลัวเป็นหลอดเลือดสมอง มัน โอ้

เพราะฉันว่าเธอน่าจะได้ใช้ได้เยอะ

ถูกเธอเธอควรจะซื้อหุ้น

ก็ได้จะได้รวยดูเธอได้ใช้คุ้มอย่างน้อย จริงๆนะคือคุณ
ดำนะถึงมุดหนังตาคุณตกมาข้างหนึ่งเนี้ย
ไม่เคยตกตกมาข้างคุณต้องไปถามหมอนะเพราะว่าหลอดเลือดมันอาจจะตันอยู่นะจริง ไปกรีดตาใหม่ๆถึงเวลาปุ๊บถึงเวลามันก็ย้อยลง

ภาวะแทรกซ้อนถ้าสมมุติคุณไปหาหมอเนี่ย
โอเคล่ะมันก็ได้เราจะรู้ว่าผลความดันเป็นยังไง
การตรวจเลือดเพื่อที่จะดูภาวะแทรกซ้อนหนึ่ง
หัวใจโตหรือเปล่าไตวายหรือเปล่า

เพื่อรักษาแล้วก็ใช้ยาลดความดัน
บางทีกินยาลดความดันมากไปก็ใช่ว่าจะดี
มันต่ำไปหรือบางที ตลอดชีวิต
ใช่ไหมอย่าไปกินเลยเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งคือคุณปรับ

ให้มันได้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ต้องรอดูว่ามีโรคอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า
ผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูงส่วนหนึ่งเนี่ย

เอาอีกแล้วแดกอีกแดกอีกแล้ว
นี่ฝึกจิตแล้วนะคะฝึกจิตฝึกจิต

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้โลกยอดฮิตเลยคือ

คนที่เป็นเบาหวานไม่รู้ตัวเองว่าเป็นเบาหวาน
อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำควบคู่กับการแพทย์
อย่างสม่ำเสมอคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการ

หนึ่งผู้ป่วยความดันโลหิตสูงนั้นน่ะ
คุณทำกันได้หรือเปล่าว่าจะต้องกินอาหารรสจืด

ที่มีส่วนผสมของเกลือน้ำปลาหรือน้ำตาล
ความดันโลหิตสูงควบคุมได้ยาก
แล้วก็จะที่สำคัญเนี่ยมันจะมีเอฟเฟ
มาถึงไตซึ่งเราสิ่งเดียวที่ทำได้คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับประทานอาหาร
หมอเขายังบอกอีกนะว่าเราตรวจพบภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ย
เราต้องควบคุมอาหารที่ทำให้ไขมันในเลือดสูงหนึ่ง
คนไทยขาดได้ไหมล่ะไข่เจียวของทอดคุณต้องเอาออก
หรืออาหารจำพวกแป้งเพราะในที่สุดเราก็รู้อยู่แล้วว่าแป้งเนี่ย
มันก็ไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนอกจากนี้ต้องไปวัดความดัน
หรือเครื่องวัดความดันอย่างน้อยก็จะต้องมีไว้ติดตัวตลอดเวลา
ถูกต้อง นะฮะสิ่งต่างเหล่านี้มันจะบ่งบอกว่า
นี่คือภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันโลหิตสูงซึ่งมันจะมีผลออกมาต่อเมื่อก็
เมื่อความดันโลหิตสูงมากเนี่ย ปัญหาสมองขาดเลือดมันจะตีบ
ถูกต้องไหมครับแล้วก็ใน ต่อมาเนื้อ เนื้อสมองมันเกิดแบบว่า
เยื่อเนื้อเยื่อในสมองอาจจะแบบว่าเส้นเลือดสมองแตกภาวะเฉียบพลัน
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลวันนี้อย่าไปเชื่อในการแชร์อะไรขนาดนี้นะฮะ
ก็ถ้าเกิดยังไงก็แนะนำอย่างที่คุณมดดำบอกนะครับว่า
หาซื้อเครื่องวัดความดันมาไว้ที่บ้านหน่อยก็ดีนะฮะ
ถ้าเกิดคุณมีการปวดท้ายทอยนะครับก็ไปเช็คความดัน
ความดันคุณมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบนตัวล่างมากกว่าเก้าสิบเนี่ย
ก็ไปหาคุณหมอนะครับเพราะธรรมดาแล้วก็ต้องให้ร้อยยี่สิบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ย

จริงเนี่ยฉันสัมภาษณ์นะมานานมากทุกครั้งเลยเวลาคุยกับหมอนะ
ยาที่ดีที่สุดนะมีอยู่แค่แบบสองตัวใหญ่

ออกกำลังกายกับการรับประทานอาหารสองอันนี้แค่นั้นเอง ใช่
แต่จริงแล้ว อันดับหนึ่งเขาบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากอาหาร เป็นยาที่ดี

ก็ทุกโรคที่เราเกิดขึ้นมาในโลกที่ตอนนี้มาลงมะเร็งอะไร

รู้หมดรู้หมดเลยเนาะรู้หมดเลยอะเอาสิอะ

คือแบบทอดไปเนี่ยนะคุณลองไปเข้าไมโครเวฟนะ

เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันก็อย่างนี้ นะครับ
เหลือใช้ ยี่สิบ วันนะสำหรับน้ำปลาปลาที่
เกาะพังงานตอนนี้วิกฤตมากคุณพระดำพี่ม้า
ตอนนี้เขาเตรียมแผนสูบน้ำทะเลมาผลิตทดแทนแล้วนะครับ
ปลาปลาเกาะพนันนะฮะเข้าขั้นวิกฤตนะครับ
น้ำดิบเนี่ยนะฮะเหลือผลิตแค่ยี่สิบวันนะครับ
กปภนะครับได้มีการเตรียมแผนสูบน้ำทะเลเนี่ยนะฮะผลิตทดแทนเรียบร้อยแล้วนะครับ

ขณะที่เกาะเต่าเกาะสมุยเองก็ขาดแคลนเช่นกันนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ประชาชนในพื้นที่อำเภอกเกาะพังงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ

ในบางพื้นที่นะครับเนื่องจากน้ำปลาปลาเนี่ย
มีไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาประชากรที่ต้องใช้นะครับ
เป็นผลมาจากสภาวะฝนทิ้งช่วงมายาวนานกว่าสองเดือน
ตรงนั้นฝนไม่ตกเหรอ ใช่ไหม ฝนทิ้ง ช่วงนี้คือฝนไม่ตกนะ สองเดือนนั่น น่ะสิ เนาะ ก็ถ้า
ที่ภาคใต้เนอะตอนนี้ในเขื่อนก็ไม่มีน้ำมีน้ำใช้อยู่แค่ไม่กี่มีไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
พบว่าบางแห่งเนี่ยต้องใช้วิธีการเก็บกักน้ำเอาไว้
ให้เพียงพอต่อการบริการนักท่องเที่ยวที่เข้าพักนะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะมี น้ำประปาที่สถานีน้ำประปาที่ผลิตได้สามแห่งเนี่ยนะครับมีกำลังผลิตได้ สี่พันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรในช่วงภาวะปกติจะผลิตน้ำออกแจกจ่ายให้ประชาชนอยู่ในวันที่ สองพันหก ความต้องการใช้อยู่ที่
ลูกบาทเมตรอืมอ่าเขาบอกว่าแต่ว่าจากสภาวะดังกล่าวนะครับ
ทำให้กำลังผลิตลงมาเหลือแค่วันละ
มันก็ไม่พอใช้สิ ไม่พอดิต่ำกว่าแบบคุณผู้ดำธรรมดาเนี่ย
นี่เกินลงมาเกินครึ่งอะ เออ ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ก็เลยต้องพยายามที่ต้องช่วยเหลือดูแลกัน
แล้วก็ใช้น้ำอย่างประหยัดรวมถึงมีโครงการที่จะสูบน้ำทะเลเนี่ยนะฮะ
ขึ้นมาผลิตเป็นน้ำจืดเพื่อใช้ ทดแทนอืม
นอกเหนือจากนั้นเขาบอกมีเกาะเต่าด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่โทษนี้ฮะมีเกาะเพิ่มเติมที่เขาบอกมาเนี่ยนะฮะ
มีเมื่อกี้ที่บอกมันมีเกาะอะไรบ้างนะ
เนี่ยนะฮะก็น่ากลัวเหมือนกันเนอะ

ขณะที่เรากำลังกลัวน้ำท่วมกันอยู่
รู้สึกจะเป็นยาลาป่ะที่เขาบอกว่าในเขื่อน

ใช้ได้อยู่อีกไม่เกินสิบห้าวันเหมือนกัน
ถ้าฝนไม่ตกมาก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะ

เออลำบากแล้วงานนี้

นี่ไม่ใช่เมื่อกี้บอกเกาะสมุยด้วยสมุยด้วย
ตายสมุยเหรอก็ตายคนพักกัน

ความต้องการน้ำจืดเขาต้องการเยอะอยู่แล้ว

สมุยกลายเป็นเกาะที่เจริญไปเลยเนาะ
ใช่เนอะ
คุณยายคนนี้อยู่ทางภาคใต้จังหวัดสตู
ก็เป็นคนหนึ่งที่มีอายุตอนนี้
เก้าสิบ ปี ใช่ แล้วดู เธอ ที่สตูล เนี่ยเหรอ เมื่อวานมี คน แชร์นางเยอะเลยอะ
ว่าเธอเนี่ยนะคะเป็นคนที่แข็งแรงมาก
ดูอย่างนี้นะว่าแกดูเป็นคนแก่ใช่ไหม

เธอเผยเคล็ดลับอย่างนี้ก็เป็นคนอารมณ์ดีด้วยนะ
ต้องบอกว่ามีสุขภาพที่แข็งแรง
และยังมีความสามารถในการเล่นโยคะได้ด้วยนะฮะ
เรียกได้ว่านุ่มสาวนี่อายกันไปเลยทีเดียว
คุณยายเนี่ยได้โชว์ลีลาการ เล่น โยคะไปดู โอ้ โห
นี่นะคะตัวอ่อนอย่างชนิดที่เรียกว่า
เนี่ยก็คล่องแคล่วด้วยนะ ยังนี่ทำตัวเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยนะ

นะว่าก็เก่งมากเลยทีเดียว

คุณยายสนีนะฮะเผยเคล็ดลับอย่างนี้ค่ะ
ทำแบบนี้มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แหละเขาสอนเอาไว้

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อท่าอะไรเนี่ย

ร่องแงะ อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งทำอยู่บนที่นอนเป็นประจำนะฮะ
พอตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยแกก็จะทำในลักษณะท่าแบบนี้

อันเออมันก็เผาผลาญด้วยมันมัน

กระดูก เอยอะไร อันนี้ ช่วยในเรื่องหลัง เส้นเส้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำอย่างนี้ทุกเช้าก่อนที่จะละหมาด
แล้วก็เรื่องอาหารการกินนี่ก็พิเศษเหมือนกันนะ
คือกินอาหารทะเลแล้วก็กินแต่ผักจะเป็นส่วนใหญ่
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยู่ติดนี่ไง

ใช่แล้วก็คือก็กินแต่แก่อาหารทะเลเนี่ย
อย่างเนื้อวัวเป็ดไก่อะไรเนี่ยไม่เคยกินเลย

เดี๋ยวจะบอกว่าพวกเป็ดไก่อะไรเนี่ยเวลากินแล้วเนี่ย

ตัวมันจะไม่เออและตัวไม่อ่อน

ฉันไม่กินอาหารเนื้อสัตว์ใหญ่เลยนะ

เพราะว่าเนื้อสัตว์พวกนั้นมันทำให้ตัวไม่ออก
พี่ไปกินพวกกุ้งพวกเล็ก ก็กินแต่ปลาอย่างเดียว

จับงุบงิบกันอยู่ตลอดเวลา

ผ่าฟืนเองด้วยนะ

แล้วก็ไม่ไม่ก็อยู่ริมทะเลขนาดนั้นใช่ไหม

เนื่องจากบ้านแบบว่าต้มน้ำชงนม

เอ๊ะตอนนี้ยายทำไมกินนมข้นนะ

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณยายทำเนี่ยนะฮะ

เอาใบประกาศนียบัตรมาโชว์ให้ดูว่า
ฉันเนี่ยอายุเก้าสิบแล้วนะ

ปั่นจักรยาน ยี่สิบ กิโลต่อวัน
ทุกคนเนี่ยญาติญาติเนี่ยเขาก็บอกก็กลัวนะ
แบบว่าอุบัติเหตุใช่ไหมไปล้มไปอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันเป็นความชอบของของคุณยายสนี
จริงแล้วคุณยายสนีนี่ต้องบอกว่ามีบุตรด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดคน

เอาจริงนะไฟดับตลอด
อยู่ที่มันอยู่ที่อารมณ์ด้วยเนาะอารมณ์

ไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรเลย
ห่วงอย่างเดียวคือความปลอดภัยของการขี่จักรยานเท่านั้น
เพราะว่าสายตานางก็คงยากเนอะ

ที่เราไปกันที่คำชโนธ ไลน์มาได้นะ เมื่อกี้มีคนบอกอะ ว่าได้ความรู้ดี
เดี๋ยววันที่สิบห้าสิบหกนี้ฉันไปอีกทีนึง ไปอีกนะ

ไอ้กล้องห้วยไล่ก็จะไปร้องวันที่สิบเจ็ดบอกว่า
ขอใช้คำว่าคุณครับ อ๋อเออคุณก้องห้วยไร่ก็จะยก
แบบว่าไปร้องเพลงให้ปู่ศรีสุโธฟังว่ะ
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงไปได้ฮะ แต่เขาจะ ฉันไปได้ไหม ไม่ได้คุณม้า
ไว้ที่นู่นเลยนะพี่เขาจะเอาพี่ไว้อยู่ที่ นู่นเลย เออ ช่วงหน้าผม จบดราม่ากับเจนนี่เดี๋ยวกลับมาฮะ ทำไมฉันทำอะไรผิดเหรอต้องตีฉัน คุณบอกว่าเดี๋ยวถามไปหาเขาอีก พญานาคนอนไหนอีก คุณนายมา
การใหม่ชื่อคัมภีร์บันเทิงไงแล้วก็จะมี ฉันก็ไม่เข้าใจจริงๆเลย วันนั้นน่ะไปทำมาเป็นกรรม

บุ๋มนี่แหละแล้วก็นั่งอยู่เรียงกันอย่างนี้แหละแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทางเจ้าของงาน
ไปละ ใช่เขาจะไปละสิ้นเดือนนี้ เออสิ้นเดือนนี้สิ้นตุลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะไปแล้วเนี่ยเนี่ยชุดเนี่ยฉันจำได้นางใส่มาฉันบอกโอ้โห ไม่ตามสัญญาต้องย้ายออกอยู่แล้ว นี่มันก็ตุลาแล้วไง
ฉันนะใส่ปิดหมดแม่นี่ใส่ เปิด สักขนาดนี้ อืมอืม อื มอืม ไม่ได้ ออกมาจาก ปากฉันนะ อืมนางตัว ผอมลงแล้วเนาะ อ้าวตายแล้ว นาง อะต่อ อะ เออแล้วต่อต่อ ต่อต่อ
ก็เลยถามไปว่าแสดงว่าตัวเองก็อยากที่จะให้มันจบบอกว่าขอจบ
ยังไงเนี่ยพี่ขอจบพี่เหนื่อยพี่ไม่ไหวแล้วนะไปที่ใหม่ดีกว่าไปสร้างใหม่นะ
ไปสู้ต่อใหม่นะฮะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ จบกันพอดีแล้ว ภายในเดือนนี้
บอกงี้เวลาเอ่อจากการคุยกันล่าสุดเนี่ยข้อตกลงเป็นยังไง บุ๋มก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยก็
มาขอแอร์ ขอพี่ก็ให้ เอาแอร์ เออขอขอขอพี่ก็ให้อ่า อ๋อเขามาหมายถึงอย่าเอาแอร์ออก เอาไว้เหมือนเดิม
อยากได้อะไรก็บอกมาก็แล้วกันแต่ถ้ามากไปกว่านั้นอันนี้ยังไม่รู้นะ ก็ต้องมาคุยกันอีกที
มันยังอยู่ในขั้นตอนของการต่อรองมีการเพิ่มเติมว่าจะมีอะไรอีกส่วนเรื่องค่าเช่าเนี่ยนะ
อะไรต่างนานาใบเสร็จมันมีดังนั้นเนี่ยสัญญาเก่าที่บอกเอาไว้ต่างนานาเนี่ยนะ
พี่จ่ายทันทีเหมือนกัน เพราะว่าเตรียมเงินเอาไว้แล้ว และสำหรับสถานที่อะในยิมอันใหม่เนี่ยอืม
อยู่ใกล้หรือไกลจากที่นี่ ก็ต้องใกล้ดิ ก็อยู่ตรงนั้นแถวๆนั้นน่ะเนาะ
ไกลไปไม่ได้คือต้องรักษาน้ำใจลูกค้าเก่าอะ ที่เขาแบบว่าซื้อคอร์สอืมอืม
อะไรกันไว้แล้วต่างนานาแล้วเขาก็ยังมา
เขาบอกบอกว่าอย่างนี้ คือมันก็ต้องอยู่ในแถวแถวนั้นแหละและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
ก็จะไม่มีหุ้นอีกแล้วด้วยนะเอาหุ้นแค่ ฉัน กับคุณเอกพอแล้ว
เพราะว่ากลัวแล้วเรื่องนี้มันทำให้พี่โตขึ้น
อันนี้ที่จอดรถใช่ไหม ที่จอดรถของเจนนี่ไง
วันนั้นเราไปใช่ไหม ใช่นี่แหละโอ้โหมันกระเกะละกะปานชนี
นางไปเพ้นหน้าร้านนางอย่างเดียวเป็นล้านๆแล้วน่ะ อืม เออ แต่วันนั้นมดดำก็เข้าไปในยิมของนางนะเข้าไปดูนะ
ชัยมีเธอเนี่ยเธอสารแหน่ไปถามเขาเลยล่ะ สารแหน่สารแหน่ จริงๆฉันงงมาก จะไปเล่นเหรอ เขาเข้าไปดู

ฉันก็ยืนดูผู้ชายอยู่ข้างนอกนะผู้ชายแบบมันมีนายบ่งนายแบบเล่นอะเนาะ
เข้าไปดู แล้วจะไม่เห็นผู้ชายแล้วจะไม่แวะดูก็ไม่ใช่ฉัน
แต่คนที่สารแหน่กว่าฉันเดินเข้าไปคุณเป็น เขาเรียกว่าสารแหน่
เออเป็นยังไงย้ายเมื่อไหร่อู้ฉันไหนไปโอ้สอเสือดูตายแล้ว
อะไรอะไรตบ ปาก เห็นไหม ทำไมไม่ไปหาที่เรียนหนังสือของเด็กมายูจะต้องเรียนหนังสือนังหาแล้วเนี่ย
เห็นไหม เห็นไหมคุณผู้ชม ไปถามเขาย้ายเมื่อไหร่งงมาก
ชีวิตฉันเป็นกระเทยมาตั้งแต่เด็กจนโตฉันยังไม่อยากรู้อยากเห็นขนาดนั้นเลย
ใครเนี่ยมัน ใครเนี่ยมันร้ายกว่ากันดูเอาก็แล้วกัน จริง นี่อีแหวงฉันนั่งของฉันอยู่เฉยๆสาร
ตัวเองเข้าไปก่อนเลย มันไปนะทำเรื่องนางมึงด้วยอะไรอีกตัวงพออะไรอีกสองตัวเนี่ย
ไปทำเรื่องไปไปไปไปเสาะแสวงหาเสร็จแล้วไม่กล้าพูด มายุยงให้ฉันพูดไอ้โดยฉันก็ไม่เคยจะรู้เรื่องอะไรเลย
ก็พูดไปตามเนื้อผ้าที่เห็นเท่าที่เห็น แต่พวกมึงอะไปเห็นถึงในเตียงนอนเขาบ้างล่ะไปเห็นในนู่นนี่บ้างล่ะ
ลงทุนไปคราวที่แล้วเนี่ยมันก็คือสิบสองล้าน
แต่พอมาที่ใหม่ซึ่งลงทุนไปอีกสามสิบล้าน
พี่ก็ว่าโอเคมันก็ประมาณกัน

ตั้งใจจะ grand opening ไหม
โอ้แน่นอนที่มีไม่ไปโอเปนนิ่ง
เนี่ยจะแบบเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนเลยด้วย

ถ้าสมมุติว่ามีงานจะต้องมาปั๊กกะแหมเจอกันเนี่ย

เออตัวใหญ่ขนาดนี้กลัวอะไร นางตัวเล็กแล้วนะนางออกกำลังกายตัวเล็กแล้วนี่เจ
จินไตมีลูกกับใครเธอใครเป็นเมีย อ๋อนางคบมานานแล้วเหรอ สาวนอกวงการ ชื่อพลอย

แล้วกลายเป็นคุณพ่อคนใหม่นะครับ

ชีวิตใหม่ของผมจะดูแลกันตลอดไปนะลูกนะ

รู้ว่ามันมีแฟนแต่ก็ไม่รู้ว่าเมียมันท้อง
ก็คือรู้ว่ามีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่

อีกคนหนึ่งในกลุ่มของเขาตั้งแต่เขาแบบออกกำลังกายก็คงจะ

เออน้องผู้ชายนี่เห็นไหม
ฉันก็ถามบอกเดี๋ยวซอนย่าเธอไปท้องเอาตอนไหน
นี่เราอยู่ในกรุ๊ปที่เล่นละครด้วยกัน

อุ้ยที่ไหนที่นู่นต่างประเทศเหรอ?
เออช้าก็เออนู่นนี่ต่าง
พิมพ์พิมพ์ให้คนอุ้มให้เหมือนกันค่ะ
คือเอาไข่ไปฝากให้เขานั่นเองต่าง

ทำไม่เป็น ไอ้บ้าเนี่ยจะหาผู้ชายไปญี่ปุ่นด้วย ไม่ไปฟรีไม่มีใครไปด้วยเลย แต่คุณแม่ล่าสเปิร์มคนอื่นไง คุณแม่ ไปทำอะไรอะ มีใครอยากไปญี่ปุ่นกับมดดำนะฮะผู้ชาย
ส่งรูปเข้ามาหามดดำได้ อีบ้าไม่ต้องส่ง

ไงไปรีดสเปิร์มคนอื่น รู้ด้วย รู้ด้วยวิลลี่สเปิร์มเป็นไง นี่ก็ ไปด้วยกันรีด คุณแม่ก็อ่าน หนังสือคะ

ฟิลเลอร์นี่มันเติมเต็มในส่วนต่าง

ก็คือน้องเกรสการเก้าเนี่ยแหละ

ลักษณะดูมีน้ำมีนวลขึ้นเยอะ
คุณนายเกรสนี่เป็นคนที่ออกกำลังกายอย่างหนักใช่ไหม

หรือพวกสปอร์ตบาร์โพสต์ลงไอจีเนี่ย

มันมีรูปเกสที่ออกไปออกงานหรือเปล่า
ชุดที่ใส่เป็นเป็นเสื้อสีเทาอันนั้นน่ะ

ตากล้องก็บอกเฮ้ยยืนแอ่นอกเยอะ

ใส่ชุดชั้นในให้ดันทรงด้วย ถ้าใส่ชุดชั้นในดันทรงมันจะทำให้ใหญ่ อืม

ไม่ได้รัดเขาก็ดันลองข้างใต้ขึ้นมามันก็ดูใหญ่
นั่นแหละมันก็เลยดูใหญ่ขึ้นแล้วก็ชุดมันก็รัดรูปมากนางบอกเลยเหมือนมีเยอะ
ไม่ได้ไปทำเอาเวลาที่ไหนไปทำล่ะนอนยังไม่ได้นอนเลย
จนเกรสเจ็บป่วยอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ไม่สบาย
ถ้าถามว่าไปฉีดฟิลเลอร์เสริมหน้าอกไหมกำลังมาแรงพอเลย
เกรทไม่มีแผนไปทำหน้าอกนะพอใจกับแบบนี้แล้ว
ส่วนที่คนก็ไปนิยมทำการเก็บว่ามันก็แล้วแต่มันเป็นความมั่นใจของแต่ละคน
แต่นางบอกนางนางใช้วิธีดันเอามากกว่าเนาะ
ถ้าเอวเล็กแล้วมันก็ดูหน้าอกใหญ่ขึ้นได้เหมือนกันเนาะ

เรามีวิธีแหมเราแต่งตัวให้คนเนี่ยเราสามารถที่จะบอกได้ว่า
ทำให้มันใหญ่โดยที่ไม่ต้องทำศัลยกรรมเนี่ยทำได้ไหมทำได้
โทนสีเสื้อผ้าด้วยวิธีการไอ้พวกเครื่องที่ช่วยในเรื่องของการดัน
หรือเสริมเนี่ยมีเยอะแยะเลยสมัยนี้ ก้นสะโพกยังใส่ได้เลย
เขาก็ว่ากันไปก็ไม่ได้ไปเสริมเสริมอะไรก็แล้วแต่
ช่วงเอวมันเล็กลงก็ดูใหญ่ขึ้นได้จริงนะ
พอเอวเล็กลงสะโพกมันก็ขยายขึ้นแล้วก็ถ้ามุติว่าพอเสริม
ก็คุยกับหมอเลยเมื่อวานนี้ตอนคุยสัมภาษณ์กันเลย
หมอบอกว่าถ้าทำเนี่ยนะ
ฟิลเลอร์ดีก็ต้องรู้ว่ามาจากไหนยี่ห้ออะไรแล้วจึงเอาอันที่ไปแก้เนี่ยฉีดละลายได้
เธอเข้าใจคำนี้ไหมมีคนไปทำหน้าหรืออะไรอย่างนี้
ฟิลเลอร์ไม่ดีเลยนะต้องรีบโทรกลับไปถามคนที่ฉีดให้เลยว่า
ของอะไรแล้วจึงจะเอาอันนี้มาแก้มันถึงจะหายกัน

แต่ไขมันใส่เข้าไปในนมเนี่ยทำได้อันนี้
ใช่ไหมแต่มันอยู่ได้นานไหมอยู่ได้
มะล่ะใส่ฟิลเลอร์เข้าไป ก็ว่ากันไป
นี่ไงล่ะนี่เขามีคนบอกว่านางเอกแบ๊วทำเป็นแบบ
แอปแบลเรียบร้อยกันสู้ตายแต่กินพระเอกสู้ตาย
เงียบแต่ฟาดเรียบนะคะ โอ้ยฟาดเรียบยิ่งกว่าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาว่า
ใครอยู่ในเป้าหมายค่ะ โอเค
เอาละหนังสือพิมพ์หน้ายี่สิบเจ็ด นะฮะ ครับผม
ที่เขาบอกว่าอยู่ดีมีเพจนึงเข้ามาแฉดารา
นางเอกบอกโอ้โหทำตัวแบ๊วพูดเสียงเล็กอู้น่ารักเหลือเกิน
ทำตัวเรียกว่ามีแต่ความบริสุทธิ์ไร้ผ่านมือชาย แต่ฟาดเรียบนะคะ
หิวมากหิวกระโฮกต้องเรียกขนาดนี้ว่านางหิวกระโฮก
ก็ไม่รู้คนก็เลยแบบว่าจัดอันดับว่าเป็นใคร
ว่านางเอกตัวแบบเรียบร้อย
แต่แบบโอ้โหกินทีนี้มุมมามหิวมากมากถึงมากที่สุด

นางก็อุ้ยน่าสงสารนางจังเลยอะ

ซีเรียสหรือเปล่าไปเจอข่าวว่ามีเพจแฉดาราว่านางเอกแบ๊วใสฟาดพระเอกทั่ววงการ
เนี่ยตอนนี้คนทุกคนก็ลงมติว่าเป็นเอสเตอร์
นางก็บอกว่านางไม่ซีเรียส แล้วก็เรียกได้ว่า เออไม่มีความเห็นเลยค่ะไม่รู้เลย
ก็อ่านผ่านมีคนส่งมาให้ดูแค่เริ่มต้นก็รู้สึกว่าไม่ใช่นางแล้วนางพูดอย่างนี้
ส่วนตัวก็ว่าข่าวมันก็คือข่าวเรารู้ตัวเองดีที่สุดไม่ได้ซีเรียสกับสิ่งที่คนเขียน
คำใบ้บอกว่านางเอกที่เคยคบกับพระเอกหน้าศัลยกรรมคนมองว่าเป็น เป๊กรัฐภูมินะฮะ
ไม่รู้จะตอบยังไงค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแล้วก็ไม่จริงด้วยคือข่าวนี้เพื่อนก็ส่งมาให้เราดู
เหมือนว่าเป็นเราซึ่งในนั้นก็บอกว่าเป็นเราเราก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใคร
เราก็ไม่ได้ร้อนตัวว่าเป็นเรานะเพราะเราอ่านเริ่มต้นมันนางก็บอกว่าที่เขาเขียนเขียนมา
ใครจะคิดว่าเป็นนางก็แล้วแต่แต่นางอ่านแล้วว่ารับรองว่าไม่ใช่นางแน่นอน
คนรอบข้างมีว่าเราบ้างป่ะไม่มีค่ะมีแต่เพื่อนสนิทที่ส่งมาให้ดู
คุณแม่ล่ะว่ายังไงบ้างคุณแม่หนูยิ่งไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ
คุณแม่หนูอ่านภาษาไทยไม่ค่อยคล่องด้วยแม่นางเป็นคนประเทศอะไรเธอ
แม่นางอ่านภาษาไทยไม่ค่อยคล่องแล้วก็เวลาที่แม่นางจะต้องอ่านภาษาไทยเนี่ย
ต้องใช้เวลานานพอสมควร เขาทำงานอยู่คุณตอนนั้นคุณเป๊กเนี่ย
เรื่องไหน อะไรที่คุณไปเล่นไง
ที่เป็นนางงาม อ๋ออุ้ยตายฉันเล่นหลายเรื่องใช่ไหม นางงามนางงามเซโลงัง

ไฮโซม่านฟ้าไงที่ไปตามมันบอกมันกลัวม่านฟ้ามากเลย
เราไม่ได้คุยกันเรื่องข่าวเลยก็คุยกันเรื่องปกติทั่วไป
ก็ช่วงนี้เขาบอกช่วงนี้สวีทกัน
อย่าว่าฉันนะเธอรู้ไหมเราอ่านข่าวอยู่ทุกวันนะ
วันหนึ่งไปเจอน้องคนหนึ่งที่อ่านข่าวก่อนเรา
ชื่ออะไรนะน้องผู้ชายพี่บุ๊ก

ผมเองครับที่อ่านข่าวตอนเช้าที่คุยกับพี่
โอ้ใช่แหม่มสุริยังบอกว่า

เดี๋ยวมิ้วกับมิ้นรออยู่ครับช่วงต่อไปวันนี้เราไปกันก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับ